เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากในช่วงของเวลาการโหวตเนี่ย
มันก็จะต้องมีหลายคนจับจ้องดูไปว่าแต่ละพัก
จะมีเสียงแตกหรือพรรคไหนจะมีงูเห่าหรือเกิด
อะไรขึ้นบ้าง ปรากฏว่าที่ใช้คำว่าเช้าวันนี้พาดหัวข่าวค่ะ
เป็นเสี่ยง นั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์ อ่า

ก่อนหน้านี้เขามีการนะคะลงมติพักกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ว่าจะให้ทำการคืองดออกเสียง
แต่กลายเป็นว่าเมื่อวานมีเห็นชอบค่ะ
โอ้โหเรื่องนี้กลายเป็นที่ถูกวิภาควิจารณ์กันมากมายเลยนะคะ
โดยการงดออกเสียงเนี่ยมีหกเสียง
เห็นชอบ สิบหก ไม่เห็นชอบ สอง และไม่ลงคะแนน หนึ่ง นั่นเองนะคะ
โดยอย่างที่บอกไปค่ะว่าตามมติพรรคเนี่ยคือเขาจะงดออกเสียง
แต่อย่างที่บอกว่าตัวคนที่ตัวไม่เห็นชอบด้วยเนี่ยก็มีหนึ่งในนั้นคือท่านชวนหลีกภัย
แต่ท่านก็บอกว่าอันนี้มีการพูดคุยในที่มติพักแล้ว
ว่าท่านต้องขอออกเป็นไม่เห็นชอบแทน
ซึ่งเอาจริงทั้งไม่เห็นชอบกับงดออกเสียงมันก็คือความหมายเดียวกันนะคะ
ทีนี้ส่วนของ สิบหก ล่ะ สิบหก สสที่บอกว่าเห็นชอบให้คุณเศรษฐา
นั่งตำแหน่งนายกคนที่สามสิบอันนี้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก
ก็คือเป็นกลุ่มของสสคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนั่นเอง เนี่ยคุณผู้ชม นะฮะ
ก็เลยมีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องนี้เยอะว่า
เอ๊ะทำไมถึงใช้คำว่าแหกข้อมติพรรคออกมาแบบนี้
ทั้งที่จริงๆแล้วมีการพูดคุยกันแล้วนะคะ
นะคะเมื่อกี้ขึ้นรายชื่อให้ดูแล้วคุณผู้ชมก็น่าจะรู้แล้ว

มีคุณเดชอิดขาวทอง คุณชัยชนะเดชเดโช คุณพิทักษ์เดชค่ะ เดชเดโช
คุณชาตรีล่าพรมคุณวุฒิพงษ์นามบุตรหรือคุณจักรพันธ์ปิยพรไพบูลย์นั่นเองนะคะ
อันนี้คนนี้เป็นหลานของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
รวมไปถึงยังมีพลตำรวจตรีสุรินปาราเร่
นางอวยพรศรีชาวลิศสสนครศรีธรรมราช
นี่แหละค่ะคือรายชื่อสิบหกสสนะคะของประชาธิปัตย์อะ
ก็ไปปูกันเรื่องของวันนี้บ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
การประชุมสภาพผู้แทนรัศดร
นักข่าวเนี่ยมีการไปเจอค่ะกับสสสงขลา

คือพลตำรวจตรีสุรินค่ะของพรรคประชาธิปัตย์ ครับ
นักข่าววิ่งเข้าไปเลยจะเข้าไปดักถาม

ที่ไปโหวตเห็นชอบให้คุณเศรษฐาเกิดอะไรขึ้น

ตรีสุลินเนี่ยเมื่อวานโอ้โหเสียงดังฟังชัดนะ
ว่าเห็นชอบเห็นชอบค่ะ
ก็เลยถามเรื่องนี้แต่ท่านตอบไปสั้นบอกว่า
ก็อยากให้บ้านเมืองเดินไปได้ฟังเต็มๆเลยดีกว่าค่ะ
พี่สุริน
เดี๋ยวลงมา พี่สุรินทร์เมื่อวานเมื่อวานพี่เป็นคนแรก แล้วทำไม เมืองไปได้นะ เพื่อให้บ้าน อะไรนะพี่

เรื่องของ เห็น ตัว ไม่ ไม่ทราบเขา บ้านเมืองเราเราเราบ้านเมืองไปได้ครับขออนุญาตขออนุญาต

ลิฟต์ปิดลิฟต์ปิดลิฟต์แหมลิฟต์มันก็ไม่ปิดสักทีนะคะ

รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณจุลินเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้
บอกว่าสั่งให้ สิบหก สสมีการชี้แจงในที่ประชุมพรรคครั้งหน้าด้วยนะคะ

ใช่ค่ะก็บอกว่าจะดำเนินการตามข้อบังคับของพรรคนะคะ
ก็บอกด้วยว่าแม้การเลือกนายกจะเป็นเอกสิทธิ์ของสส.
แต่อย่าลืมว่ามันมีข้อบังคับของพักอยู่ด้วย
แต่อย่างที่บอกค่ะกรณีของคุณชวนเนี่ยนะคะที่โหวตไม่เห็นชอบเนี่ยถือว่าขัดมติพรรคหรือเปล่า
จริงคุณชวนมีการแจ้งที่ประชุมแล้วแหละว่าจะขอโหวตไม่เห็นชอบ
ที่ประชุมไม่ได้ขัดข้องอะไรในเรื่องนี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่ สมาชิกเข้าชื่อกัน ร้องให้ตรวจสอบ หรือสอบสวนตามข้อบังคับพรรคผมก็จะดำเนินการตามนั้นครับ ตรงนี้โทษต้องยังไงคะคุณสาธิตเราก็โทษถึงขั้นขับออก เอ่อก็ เมื่อมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดำเนินการแล้วก็ให้เป็น
ไปตามข้อบังคับพรรค แม้ว่าการโหวตเลือกนายกจะเป็นเอกสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญแต่ว่าข้อบังคับพรรคมันก็มีอยู่
เราเคยเป็นทั้งรัฐบาลเคยเป็นทั้งฝ่ายค้าน
จะเป็นอะไรก็ก็เป็นไม่มีปัญหา
แต่เราไม่เคยไปเป็นพรรคอะไรนะครับ
แล้วก็ผมคิดว่าเราต้องชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ

เมื่อกี้มีคำว่าอะไรนะฮะ
เราไม่เคยเป็นพักอะไรของใคร
คุณจุลินตอบแบบนี้กลายเป็นพาดหัวเช้าวันนี้เลยนะฮะ
ว่าจุรินพร้อมสอบสอสอสวนมติภักดิ์
ในการโหวตเห็นชอบคุณเศรษฐา
ย้ำพักประชาธิปัตย์มีศักดิ์ศรี
ไม่เคยเป็นอะไรให้กับพักไหน
คือคำพูดนี้ที่บอกว่าไม่เป็นพักอะไร
คุณผู้ชมเนื่องจากว่ามันมีแหล่งข่าวนะคะ

สิบหก สสที่ไปโหวตให้กับทางเห็นชอบกับทางด้านของคุณเศรษฐา
เหมือนกับมีการไปต่อรองว่าขอเป็นอะไหล่ในส่วนนี้
หากเกิดวันใดวันหนึ่งทางด้านของมีปัญหากับภูมิใจไทย
แล้วเขาดึงสอสอออกไปในจุดนี้เนี่ยเขาก็จะขอไปเป็นอะไรในการเติม
ถามว่าเป็นอะไรในการเติมมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการโหวตนายกแล้วนะ
มันจบไปแล้วแต่มันเป็นเรื่องของการตั้งรัฐบาลสองร้อยห้าสิบเสียงนั่นเอง

คุณจุลินถูกถามเรื่องนี้ด้วยนะฮะว่าตกลงใครจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะครับ
ถ้าก้าวไกลไม่รับเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็จะตกถึงประชาธิปัตย์หรือเปล่า
แต่ประชาธิปัตย์บอกว่าก็จริงมันเป็นสิทธิ์ของพักที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งนะ

ใช่ค่ะทีนี้ไปดูทางด้านของคุณสาธิตกันบ้างนะคะสาธิตปิตุเตชะก็รักษาการรองหัวหน้าพรรคอยู่ตอนนี้
พูดนะก็จริงก็ดุเดือดเหมือนกันแหละบอกเลยว่าเรื่องนี้
โดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาเมื่อวานมันสร้างความเสื่อมเสียให้กับพรรคนะ
ใครเป็นแกนนำในการโหวตสวนมติพรรคอันนี้ก็มีข้อมูลกันอยู่แล้วแหละก็รู้แหละว่าใคร
และถึงถึงขั้นที่นักข่าวถามว่ามันต้องขับออกจากพรรคเลยหรือเปล่า
คุณสาธิตบอกว่าก็เป็นไปตามความหนักเบาของความผิดนะ
แต่ความเห็นส่วนตัวมองแบบนี้เป็นความผิดที่หนักมาก
ถึงจะขับออกจากพรรคหรือไม่ขึ้นอยู่กับมติกรรมการบริหารพรรค
รวมกับที่ประชุมสสอีกรอบหนึ่งค่ะ